หนึ่งคลิปวิดีโอที่ชาวเน็ตก็ฮือฮากันเหมือนกัน
ทึ่งในความพร้อมเพรียงแล้วก็ความสามารถของน้องๆในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จะพร้อมเพรียงขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะ คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่โดยครูชัยชนไทยชน
อาจารย์โรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หลังจากบันทึกไว้ขณะนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า
จำนวนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน

ใช่ค่ะพร้อมเพรียงกันมากร่วมรำประกอบเพลงพระราชนิพนธ์
เพลงใกล้รุ่งอย่างสวยงามแล้วก็พร้อมเพลียงมากๆด้วย

แล้วก็ได้รับเสียงการชื่นชมในความสามารถของนักเรียนค่ะ
โดยคุณครูชัยชนนะครับได้เปิดเผยกับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีเราเรามีสายตรวจโซเชียล
นี่เขาบอกเลยว่าการแสดงดังกล่าวเป็นการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม
ในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนะครับ คลิปนี้เมื่อถูกอัปโหลดเข้าไปใน YouTube มียอดชมแล้วกว่า สามแสน ครั้งเลยแหละฮะ
และถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ เราเคยนำเสนอคลิปคล้ายๆ ลักษณะนี้ไปนะคะ
แต่เป็นคลิปการรำในวันเกษียณอายุราชการของคุณครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
โรงเรียนเดียวกัน น้องๆเซตเดียวกันนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ นี่
ก็เคยมีคลิปที่โด่งดังมาแล้วหนึ่งคลิปเหมือนกัน ซึ่งก็คาดว่าคุณผู้ชมถ้าอยากจะดูคลิปแบบนี้อีก
อาจจะมีคลิปที่ สาม เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ซึ่งก็จะมีการฟ้อนรำของเหล่านักเรียนเนื่องในงานวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ เก้าสิบหก ปี
โอ้โหเยี่ยมไปเลยโรงเรียนนี้นี่แม้เขายังไม่ได้ฟ้อนรำด้วยเพลงนี้แต่ผมอยากร้องให้เลย

โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน โอ้โห เด็กๆไม่ซุกซนเพราะว่าฟ้อนรำตลอดเลย
ตลอดถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยมีอาจารย์เนียนด้วยมารำกันด้วยนะคะ ก็ สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ได้รับชมเป็นอย่างมากเลยใช่ ฮะ นี่
ดีใจนะเวลาคลิปดีๆ ถูกดูกันเยอะขนาดนี้ สามแสนวิวก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่น้อยนะครับ
เพราะปัจจุบันเนี่ยเรื่องที่ถูกส่งต่อมากมันไม่ใช่เรื่องดีมันกลายเป็นเรื่องเฉาเรื่องแฉต่าง